มันเป็นเรื่องของการส่งยา ถามว่ายาอะไรเป็นยานอนหลับค่ะ
แต่เป็นยานอนหลับประเภทที่ว่าต้องมีใบสั่งแพทย์เป็นยานอนหลับชนิดควบคุม
แต่เหมือนกับว่ามีผู้ชายคนนึงเขาเป็นรายเดอร์นะคะเขาขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งยาอันเนี้ยยานอนหลับอันเนี้ย
ให้กับรุ่นพี่ที่เมืองทองธานีกลายเป็นว่าถูกดักเอาไว้แล้วถูกฉกกระเป๋ายา ยานอนหลับมูลค่าสักแค่ประมาณ สองพันสี่ร้อย บาทเนี่ยค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ฉกกระเป๋ายาอย่างเดียว อืม ครับ
ถูกยิงถูกแทงนะคะแต่เขารอดนะคะเขารอดเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
คลิปนี้คือพลเมืองดีที่เขาเห็นเหตุการณ์
เขาก็แอบบันทึกภาพเอาไว้ก็ตั้งใจ
จะได้เป็นหลักฐานให้กับตำรวจในการประกอบสำนวนคดีด้วย
เพราะอยู่ดีเนี่ยมาลุมทำร้ายกันกลางถนนแบบนี้
ลูกศรสีแดงคือผู้ก่อเหตุนะคะครับคนเจ็บลูกศรสีเขียว
แล้วเห็นไหมคะมีลูกศรสีเหลืองคือตำรวจด้วย
ตำรวจมาควบคุมสถานการณ์
นายกิติพัฒน์ยงธนาจิรพัฒน์อายุยี่สิบเจ็ดเขาเป็นรายเดอร์นะคะ

กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเหมือนกับมีการยื้อแย่งอะไรกันอยู่
แล้วก็เขาถูกยิงถูกแทงตำรวจมาห้าม
ผู้ก่อเหตุก็เลยหนีไปเหตุการณ์เมื่อคืนประมาณสองทุ่ม
นี่คือหน้าตาของคนเจ็บนะคะนายกิติพัฒน์
ก็คือเป็นพื้นที่ของตำรวจสพปักเกร็ดนะคะที่นนทบุรี
นายกิติพัฒน์คนนี้ถูกยิงเข้าที่หน้าอกด้านขวานัดหนึ่ง

ก็ต้องรีบส่งโรงพยาบาลชลประธาน

ใกล้กันมีปืนไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก

มีมีดหนึ่งเล่มมีหมวกกันน็อกสีดำ
และรองเท้าแตะตกอยู่ที่จุดเกิดเหตุ
ทั้งหมดนี้มันคือหลักฐานทั้งหมดนะคะ

ทีนี้ค่ะนายกิติพัฒน์รายเดอร์ที่บาดเจ็บ

มีรุ่นพี่โทรสั่งให้เอายานอนหลับไปส่งให้ที่พัก
เป็นคอนโดแถวเมืองทองธานีนี่แหละ

แต่มันก็ไม่ได้ไกลจากจุดที่เกิดเรื่องอะนะคะ
กลายเป็นว่าพอไปถึงกลุ่มคนร้าย

กลุ่มคนร้ายขี่ตามจนมาถึงจุดเกิดเหตุ

โอ้โหก็เลยตัดสินใจถีบรถคนร้าย

หนึ่งในคนร้ายมีปืนค่ะ

นายกิติพัฒน์โดนทั้งลูกกระสุน

แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุก็หนีกันไป

เขาบอกว่าเห็นกับตาเลยวัยรุ่น

ก็เลยลงมาช่วยพลเมืองดีโอ้โห
เขาช่วยถึงขั้นไปแย่งปืนจากผู้ก่อเหตุ

แย่งปืนเลย ปืนก็เลยลั่น ครับ

โชคดีที่ไม่โดนผู้ก่อเหตุก็เลยพากันหนี

ก็ไปช่วยคนเจ็บแจ้งตำรวจ
นายวรพลพลเมืองดีบอกว่า

เกิดเหตุตรงนี้อันนี้คือพลเมืองดีนะคะ

ก็เลยเข้าไปช่วยแล้วก็ช่วยแจ้งตำรวจ

พยานที่เห็นเหตุการณ์

ร่วมก่อเหตุด้วยค่ะ

แต่หนึ่งในผู้ที่ก่อเหตุบอกว่าเปล่าเลย
วรพลก็ร่วมก่อเหตุด้วย

เป็นคนให้รายเดอร์มาส่งยาค่ะ

แล้วก็เรียกนัทธวัฒน์กับวัชรทรเนี่ย

แล้วก็บอกว่าไม่จ่ายเงินค่ายา
ยี่สิบแผง สองพันสี่ร้อยนะ

นายวรพลหรือในไอซ์คนนี้

คนที่ก่อเหตุนะคะแล้วก็เชิดยาหนีไป

รายเดอร์เขาเลยขี่ตามแล้วก็ถีบรถ

มีเหตุแทงกันมีเหตุยิงกันเกิดขึ้น
เอาตกลงนายวรพลหรือในไอซ์คนนี้
ยังไงกันแน่ ยังไงกันแน่ วันนี้ตัวหลักเลยหรือเปล่าเนี่ย

นายนัทวัฒน์บอกว่าอ้าวผมเห็นข่าว

พวกผมซวยเลยไม่ได้ไม่ยอมเลย

และขอให้ข้อมูลกับตำรวจว่า
ไปบิดยายคนนั้น

แล้วทีนี้มันไปเอายาเขามาใช่ไหมครับแล้วมันก็ขับรถเอามาให้พวกผม
แล้วมันก็ขับไล่ไล่ถีบไล่อะไรพวกผมมาจนถึงจุดเกิดเหตุที่อะไรแยกเดาใจอะไร
ถีบพวกผมรถล้มเสร็จปุ๊บมันก็ควักมีดแทง
ผมเลย แล้วยิงไปกี่นัดวะยิงไปกี่นัด ไอ้ไอ้

ไม่รู้ว่าลูกชายอยู่ในเหตุการณ์ด้วยซ้ำ

แล้วก็ถูกแทงได้รับบาดเจ็บรู้แค่นี้เลย
วันนี้พอลูกชายมอบตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ

ถ้าลูกชายผิดแม่ก็ไม่ปกป้องนะ
แม่ก็บอกว่าก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมาย เราเป็นแม่เนาะแล้วความกังวลมันก็ต้องกังวลอยู่แล้วไม่ว่าจะมันจะด้วย
เหตุการณ์อะไรอะไรอย่างเงี้ยในความเป็นแม่แต่ว่าถ้าเกิดว่า มันก็ต้องเออผิดก็ว่าตามผิดถูกก็ว่าตามถูกมันก็มันมาตรฐานอยู่แล้วอะค่ะ ทีนี้ค่ะตำรวจก็เลยพาตัวนายณัฐวัฒน์
และนายวัชรธร สองคนที่ร่วมกันก่อเหตุนะคะ
ที่เขาไปมอบตัวเนี่ยค่ะตำรวจบอกไหนพาไปหน่อย
ห้องของนายวรพลหรือในไอซ์ จะได้สิ้นสงสัย
ว่าเป็นพลเมืองดีโดยแท้หรือเป็นคนที่สั่งยานอนหลับ

ก็เป็นคอนโดมิเนียมในเมืองทองธานีนี่แหละค่ะครับ
พอนายวรพลหรือในไอซ์เปิดประตูห้องออกมา
ตำรวจแสดงตัวและขอตรวจค้นในห้อง

เจอปืนเก้ามอมอไม่มีทะเบียนซ่อนอยู่ใต้ที่นอน
ก็เลยนำตัวแล้วก็เอาอาวุธปืนนี่แหละ
ไปสอบปากคำเพิ่มที่สพปักเกร็ด
สุดท้ายค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นายวรพลหรือในไอซ์คนนี้ยอมรับสารภาพ
ผมไม่ใช่แค่พลเมืองดีโดยแท้หรอก

ร่วมกันวางแผนจะชิงยานอนหลับ
จากรายเดอร์คนเจ็บจริง
ส่วนปืนบอกว่าเป็นของเพื่อนนะคะ

ตำรวจสพปากเกร็ดก็เลยนำตัวทั้งสามคน

ลูกศรสีแดงสามคนร่วมกันก่อเหตุนะคะ ครับ
ทำแผนจุดแรกก็คือจุดที่นายวรพลหรือในไอซ์
นัดรายเดอร์มาส่งยานอนหลับยี่สิบแผง
พอรายเดอร์มาถึงขอลดราคาจาก สองพันสี่ร้อย บาท

นายวรพลหรือในไอซ์คนนี้แย่งซองยาค่ะ
แล้วก็วิ่งเอายาไปให้เพื่อน
จอดรถรออยู่ฝั่งตรงกันข้ามแล้วก็ขี่รถหนี
ส่วนอีกจุดหนึ่งนะคะเป็นจุดที่รายเดอร์ขี่รถตาม
แล้วก็ถีบรถผู้ก่อเหตุล้ม
แล้วก็แย่งปืนพยายามจะแย่งซองยากัน
รายเดอร์พยายามจะเอามีดแทงนายนัทวัฒน์

วิ่งไปหยิบปืนที่ในไอซ์จ่อไปที่รายเดอร์
แล้วก็ยื้อกันยื้อแย่งกันอยู่

เขาบอกว่ามันเป็นการจังหวะที่แย่งปืน

นายนัทวัฒน์กับนายวัชรทรยืนยันว่าไม่ได้เจตนาจะยิง
แล้วเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่านัดส่งยากัน
จริงแล้วคนสำคัญตัวการสำคัญคือนี่เลยวรพลหรือในไอซ์
แต่ในไอซ์เขาก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์
แต่เขาก็แค่ยอมรับแหละว่ามีส่วนร่วมด้วย
ผมตกใจแล้วพี่เพราะว่าพวกผมไม่มีอาวุธอะไรเลย แต่ผมไม่มีเจตนาที่จะยิงเขา
อยู่แล้ว ครับ พอเขามาแทงผม ครับ คือว่ามาถึงพอถีบรถคว่ำปุ๊บเขามาไล่แทงผมก่อนเลย คือว่าผมเนี่ยโดนก่อนเลยเสร็จแล้วน้องผมเข้ามาช่วย ผมล้มที่ผม
ถีบแล้วก็ยื้อยื้อกันอะพี่แล้วเข้าแขนเข้าขาเข้ากางเกงเข้าอะไรขาดหมดเลยพี่เสร็จแล้วปุ๊บน้องผมก็เข้ามาช่วย
ใช่พี่แล้วก็แทงน้องผมเสร็จ

แล้วก็ตรงแล้วก็ไปนัวกันตรงนู้นตรงนู้นผมไม่เห็นแล้ว

เรื่องยาแม่แม่เราบอกว่าเราเราบอกบอกกับแม่ว่าเรามาเอาพระใช่ไหม

ผมขายพระอยู่พี่ดูได้ผมมีเช็คได้พี่

ทำไมทำไมทีแรกเราถึงบอกว่าไม่ไม่รู้จักกับ

ไม่ให้ข่าวครับผมไม่ให้ข่าวครับ

ส่วนอีกสองคนเขาก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะ

ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า

และพาปืนไปในที่สาธารณะ
ส่วนนายวรพลหรือในไอซ์โดนเพิ่มค่ะ
เรื่องของการครอบครองอาวุธปืนนะคะ
แต่ว่าคนเจ็บเองตำรวจบอกว่าก็ถูกแจ้งข้อหาเหมือนกันนะคะ
นายกิติพัฒน์คนเจ็บเนี่ยถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
และเรื่องของการพามีดไปในที่สาธารณะ
เพราะว่าตรวจสอบแล้วมีดเป็นของตัวคนเจ็บ

ทีนี้ค่ะจากการพูดคุยกับนายกิติพัฒน์คนเจ็บเนี่ย
เขาก็รับว่าเขาเอายาไปส่งให้กับในไอซ์จริง

ถามว่ายานอนหลับอันนี้ทำไมมันสำคัญขนาดนี้เลยเหรอ
ขั้นต้องมาดักมาแย่งมาแบบก่อเหตุกันขนาดนี้
คนเจ็บบอกว่าคือยานอนหลับอันนี้ค่ะ
เขามีใบพกพาในการซื้อและครอบครอง
เพราะเขาเป็นผู้ป่วยของโรงพยาบาลธัญรักษ์

เขาสามารถซื้อได้ครอบครองได้

แต่เป็นยานอนหลับชนิดที่ต้องมีใบสั่งแพทย์

คุณผู้ชมก็ถามมาเยอะว่าแล้วเอาไอ้ยานอนหลับนี้ไปทำอะไร
คือมันจะมีกลุ่มคนหรือว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ย

เอามาใช้อย่างผิดวิธีผิดประเภท

ก็เอาไปคล้ายกับเอาไปแทนยาเสพติดอะประมาณอย่างนั้น
ต้องจริงยานอนหลับชนิดนี้ก็จะรักษาอาการแบบอาการแพนิคอะค่ะ
อาการแบบคนที่ตื่นตนกตกใจอะไรตลอดเวลาคนที่วิตกกังวลอะไรแบบนี้
เนี่ยมันก็จะหาทางซื้อจากคนที่เขาสามารถไปหาหมอได้อืม
แล้วหมอจ่ายยาให้แล้วก็เอามาขายต่อกันอย่างผิดประเภทอะไรแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ
ยานอนหลับ ยี่สิบแผง สองพันสี่ร้อย บาทถึงขั้นก่อเหตุกันขนาดนี้ ครับ